ราคาของผักวันนี้นะคะผักบุ้งจีนค่ะสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
มะนาวนี่ลูกละหกบาทคุณผู้ชม
ชีไทย๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม
พริกจินดาแดงวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เช็คราคาของเนื้อสัตว์กันต่อเลยจ้า
หมูเนื้อแดงวันนี้ค่ะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองจ้าเอาเป็น
ว่าเดี๋ยวเราได้วัตถุดิบไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรทำอร่อยที่บ้าน